คุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมไปชิมข้าวเกลียบสมุนไพรกันหน่อย
อยู่ที่จังหวัดพิสุนโลกเขาว่ากันว่าตอนนี้
ใกล้ปีใหม่โอ้โหออเดอร์มาอย่างล้นหลาม
ทำแทบไม่ทันเลยนะฮะเอาไปดูซิว่าหน้าตาเขาน่าทานขนาดไหนนะครับ
นี่ก็เป็นชาวบ้านเป็นสมาชิก
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรริมคลองที่บ้านโปร่งนกตำบลหอกรองอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก
ขมาคเม่นกันอยู่แบบนี้สิบคนกำลังเร่งมือทำช่วยกันผลิตข้าวเกลียบให้ทันตามออเดอร์ที่สั่งมาจากทั่วประเทศไทยคุณผู้ชม
นางอำนวยแซ่ลีหัวหน้ากลุ่มวิสาหกิจบอกว่าก่อนที่จะรวมเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยนะเขาก็ทำข้าวเกรียบขายมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
จนทางอบตหอกลองเนี่ยเข้าไปสนับสนุนให้ตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อย
จากเดิมก็ต้องทำเองทอดเองเร่ขายเองก็กลายเป็นผลิตแล้วก็บรรจุส่งขายตามออเดอร์ก็จะมีปริมาณสั่งเข้ามาเยอะมากขึ้นนะฮะแล้วก็ส่งขายไปได้เงินเพิ่มมากขึ้น
พอมียอดขายยอดสั่งซื้อมาจากทั่วประเทศเลยมีทั้งแบบไม่ได้ทอดคุณเอาไปทอดเองแบบนี้นี่เขาทำให้แบบนี้แล้วก็ไปทอดเอง หรือทอดเสร็จแล้วใส่ถุงแล้วก็เอาไปขายแบบทานได้เลย นะครับอืมโอ้โห
จากข้าวเกรียบธรรมดาธรรมดาที่มีหลากหลายสีสันหลากหลายรสชาติทั้งฟักทองใบเตยมันเทศเผือกกุ้งปลากลุ่มวิสาหกิจก็ยังประยุกต์นะ เป็นข้าวเกรียบสมุนไพรแล้วก็ข้าวเกรียบธัญพืชผสมถั่วผสมลูกเดือยงาดำนี่แล้วคัดเลือกคุณภาพดีๆมาทำให้มีประโยชน์ต่อผู้บริโภคบางคนแบบเอ๊ะมันเป็นน้ำมันมันจะไม่อร่อยมันจะไม่ดีต่อสุขภาพเขาก็เลยทำแบบเป็นประโยชน์ขึ้นมาไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่ผงชูรส นี่มีทั้งธัญพืช
แล้วก็มีทั้งสมุนไพรนะครับ ราคาขายส่งข้าวเกรียบกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ตอนนี้มียอดสั่งจากทั่วประเทศเลยเฉลี่ยนะฮะเดือนละ สองถึงสามพัน กิโลอะต้องจองคิวกันยาวตอนนี้คิวที่ใครสั่งตอนนี้นะได้หลังปีใหม่แล้วอะครับ ใคร สนใจนะนี่เบอร์ขึ้นหน้าจอเลยอืม
มันเป็นความ Amazing นะน้องมินที่เขาทำมาแบบยังไม่ได้ทอดอันแค่นี้ใช่ป่ะ ทอดปุ๊บมันจะแบบแผ่ออกมาแบบเนี้ยเออมันแบบมันแบบเราทอดเองกินเองมันอร่อยมากเลยนะ นะครับใช่ ใช่ค่ะ